ทราบในเรื่องการประกาศใช้พรบพรรคการเมืองฉบับปัจจุบันนะครับ
ซึ่งคอสชก็จะพิจารณาห้วงเวลาในการจัดทำกิจกรรมทางการเมืองที่เหมาะสม
เพื่อจะเป็นการผ่อนคลายนะครับในสิ่งที่จำเป็นนะครับ

ไม่ต้องการที่จะหน่วงเวลาอะไรไว้ทั้งสิ้นนะครับ ก็ยืนยันตรงนี้
ประมาณเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหก
ประมาณนะครับ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็จะประกาศวันเลือกตั้งนะครับ
แล้วประมาณเดือนพฤศจิกายนหกหนึ่งก็จะเป็นการเลือกตั้งนะครับ

ก็อันนี้ก็ชัดเจนขึ้นไหมนะ

ที่นายกพูดเหมือนจะชัดเจนขึ้นนะคะ
จริงแล้วสำหรับนายกเนี่ยก็ต้องรู้สึกว่าชัดเจนขึ้นแล้วล่ะ
การบอกในช่วงเดือนมาว่า
กลางปีนะกลางปีหน้าเดี๋ยวเราจะบอกวันเลือกตั้ง
แล้วก็จะได้เลือกตั้งกันเนี่ยก็คือปลายปีพฤศจิกายนปีหน้านะคะ

เอาวันที่ไปเลยดีกว่าไหม
คืออยากได้ขนาดนี้สำหรับคนที่จะเข้าไปทำงานการเมืองนะคะ

หลังจากที่ถูกถามมาเยอะ
นายกก็บอกความชัดเจนออกมาระดับหนึ่ง
แต่แน่นอนว่าคือเรื่องผนวกกันพอดีนะคะ

ต้นเดือนค่ะเจ็ดตุลาคม
ก็มีการประกาศใช้กฎหมายฉบับหนึ่ง
จริงเราต้องการกฎหมายลูกสี่ฉบับนะคะ

เพื่อที่จะให้เกิดการเลือกตั้งออกมาแล้วสองฉบับ
ฉบับล่าสุดที่ออกมาเกี่ยวกับการจัดตั้งพักการเมืองค่ะ

พอมันแตะชัดเจนไปที่คนที่ต้องมาลงสมัครรับเลือกตั้ง
มันก็เลยมีข่าวเยอะกว่าฉบับแรกที่ประกาศใช้ไปแล้ว
คือคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะคุณผู้ชม

ซึ่งเป็นเดือนที่เราจะไว้อะไรในหลวงราชการที่เก้าร่วมกัน
ก็เลยทำให้เวลาตอบคำถามนักข่าว
เขาก็เลยมองว่าเอ๊ะแล้วรัฐบาลจะมีความชัดเจนให้ไหม
ว่าเวลานับวันจะนับวันอย่างไร
เพราะถ้ากฎหมายประกาศใช้ต้องเริ่มนับเลยถูกไหมคะ
แต่ว่ารัฐบาลก็บอกว่าเดี๋ยวเราค่อยคุยกันหลังตุลาคม

ว่าถูกต้องเดือนตุลาคมก็ไม่ควรจะขยับทำอะไร
แต่เมื่อกฎหมายนับบางอย่างอาจจะทำได้
แต่สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ไม่ใช่เรื่องเงื่อนเวลาเป็นหลักค่ะ
สิ่งที่จะทำหลังจากกฎหมายฉบับนี้ออกมาต่างหาก

ถ้าคุณผู้ชมจำได้เราเคยบอกคุณผู้ชมนะคะว่า
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาพูดกันเรื่องการเลือกตั้งอีกทีก็ได้
ใกล้ยังได้เลยเพราะมันเป็นของใหม่เดี๋ยวลืมก่อนนะคะ
คือก็จะค่อยบอกคุณผู้ชมไปเรื่อยค่ะ
ขั้นตอนจะแตกต่างจากก่อนหน้านี้ที่เราคุ้นชินกับการเลือกตั้งมา
วันนี้มาเริ่มโดยการพูดถึงเรื่องของพักการเมือง
ถ้าคุณผู้ชมดูรายการของคุณชูวิทย์คุณชุวิตพูดไปแล้วนะคะ

ซึ่งเราจะอธิบายให้ฟังคร่าวที่เราควรจะรู้ไว้เบื้องต้นก่อน
วันนี้สองท่านมาเป็นผู้อธิบายให้ฟัง
ฉันถามล้วนเลยนะคะอ่านแล้วก็งงเหมือนกันค่ะ

ท่านแรกค่ะอาจารย์เป็นอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ

อีกท่านหนึ่งค่ะอาจารย์เป็นนักวิชาการที่สถาบันพระปกเกล้านะคะ
ดรสถิธรธนานิธิโชธสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

คือพยายามจะอ่านเหมือนกันเพราะว่าก็ถูกขู่มาเยอะนะคะ
บอกว่าข่าวเนี่ยถ้าการเมืองจะกลับมาเริ่มต้นจริงเนี่ย

หรือเรียกว่าใหม่หมดเลยก็ได้คะอาจารย์สุขุม

ไหมคะสำหรับคนที่รอกากบาท
ก็ผมว่ามันมันอาจจะ

มันอาจจะทำในวงกว้างขึ้น

สามารถที่จะดำเนินการได้ ผลนี้เขากำหนดไว้เลยว่าแหมต้องมีห้าร้อยคนนะ อ่าต้องภายในเท่านั้นเท่านี้นะ นะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยไปเที่ยวแบบ ค่ะ อ่า ค่ะ

สมาชิกให้ไม่ได้ ทุกคนต้องต้องมีมีส่วนรับผิดชอบ

นะเหมือนอย่างเงินหนึ่งล้านเนี่ยปกติเล่นการเมืองเรื่องเล็กมาก
แต่พอบอกหนึ่งล้านนี่ต้องมาจากห้าสิบคนนะ
ต้องมาจากเท่านั้นคนอะไรนะคนละไม่เกินห้าหมื่นบาทอะไร
อย่างนี้มันจะเกิดก็เรียกว่าการมีส่วนร่วมมากขึ้น
แต่ในเวลาเดียวกันความยุ่งยากก็ตามมา
คือถ้าเทียบกันที่เราคุ้นก่อนหน้านี้เนี่ย
การจะเป็นพักการเมืองมันต้องการคนเริ่มต้นด้วยกันไม่เยอะ

คือจริงมันจะเริ่มแค่สี่ห้าคน
เป็นรวมหัวกันแล้วก็ไปหาสมาชิก

แต่รอบนี้เขาบอกว่าพอเริ่มต้นให้นั่งเป็นร้อยเลย
ให้นั่งรู้หมายความว่ามาคุยกันจะจัดตั้งจะตั้งชื่อพักก็ยุ่งยากแล้ว

อาจารย์ถ้าถามในหลักรัฐศาสตร์ก่อนนะคะ

ตอนเรียนตอนเป็นเด็กก็อ่านมาว่าเวลาจะจัดตั้งพักการเมือง
คนที่ต้องคิดทางการเมืองเหมือนกัน

แล้วที่เราจำได้คือเริ่มต้นไม่ต้องเยอะมาก
ไม่คือเมื่อก่อนนี้จัดจากยอดสู่ฐาน

เดี๋ยวนี้เขาพยายามจะให้จัดจากฐาน

คือกลับกันกลับกันใช่ไหมคะกลับกัน

มันไม่เหมือนกับว่ามวลชนมาเจอกันเองอะไรต่างตรงนี้
คือที่จะถามอาจารย์คือว่าโดยหลักรัฐศาสตร์แล้วเนี่ยนะคะ
คือเริ่มต้นเนี่ยมันควรจะเป็นแบบเก่า

คือควรจะมีคนน้อยไม่ต้องให้ยุ่งยาก
หรือควรจะเยอะจะได้มีส่วนร่วมเยอะ

คือวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าไอ้แบบเก่าเนี่ย
มันทำให้พักการเมืองไม่เป็นพักมวลชน
ไม่เป็นพักของประชาชนเป็นพักของนายทุน

ไม่ต้องไปเปรียบเทียบวันนี้ก็ตัดสินใจเอาอย่างนี้แล้ว

คือพอถึงเวลาเขาบอกว่าต่อไปนี้จัดตั้งพักการเมือง

เบื้องต้นนี้ให้เลือกหาสมาชิกมาก่อนเลยนะ
ที่จะมารวมกันให้ได้อะไรนะ

มันเพิ่งเริ่มไง
มันเพิ่งเริ่มบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ
บางคนเนี่ยอาจจะทำยังไงเนี่ยห้าร้อยก็ได้
แต่ว่าอย่างถ้าพักเก่าแก่นี่เขามีความชำนาญเนี่ย
มันก็สบายอยู่แล้วเพราะมันมีสมาชิกอยู่แล้ว
ชิลเลยพักเก่ารออยู่
แต่พักที่จะจัดตั้งใหม่หลังกฎหมายออกเนี่ยอันนี้เหนื่อยหน่อย

ต้องชักชวนคนหน่อยซึ่งป่านนี้ก็คงชักชวนกันแล้วล่ะ

รัฐบาลเองก็ยังปรามอยู่ว่าโดยสถานการณ์ไม่เหมาะ
ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยหลายพักเก่าก็เห็นด้วย
แต่ทีนี้จะถามโดยสถานการณ์ค่ะอาจารย์สติธร
คือการตั้งโดยคนจำนวนน้อยแบบเก่ากับจำนวนมากแบบใหม่มันมีผลไหม
คือคนจะจับตาว่าเนี่ยเขียนมาแบบนี้มันใครได้เปรียบใครเสียเปรียบ
คือต้องแก้คำคุณจอมขวัญหน่อยเก่าใหม่อะไรอย่างนี้นะ
ที่คุณจอมขวัญบอกว่าใหม่เนี่ยไอ้เก่าเนี่ยจริงมันไม่เก่ามากเท่าไหร่
มันเพิ่งเป็นแนวคิดปี สี่สิบ เป็นต้นมาเท่านั้น
ที่ให้ตั้งพักได้ง่ายเนี่ยคือเอาคนสิบห้าคนรวมกลุ่มกัน

ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเป็นอย่างที่ท่านอาจารย์สุขุมบอก

คือแรกเริ่มเดิมทีพรรคการเมืองไทยเกิดจาก
สสรวมตัวกันแล้วก็ตั้งพรรค อ่า
คือมันมันมาจากหัวเลย ประชาชนไม่ได้เกี่ยว
นะครับคือเราเรามีสสมาก่อนมีเลือกตั้งมาก่อน
วันดีคืนดีบอกว่าเราควรจะมีพักการเมือง
เขาก็ใช้วิธีสอสอจับกลุ่มกันตั้งพักการเมือง
แล้วก็สนับสนุนผู้นำ ใครเชียร์จอมพลปก็ตั้งพรรคหนึ่ง อืม
ใครเชียร์อาจารย์ปีดีก็ตั้งอีกพรรคนึงอย่างเงี้ย นะครับ อืม อืม
อันนี้คืออดีตของจริง พอ สี่สิบ บอกว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้หรอก
มันเป็นพักการเมืองของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
มันมีเจ้าเข้าเจ้าของ นะครับ อืม
มันเป็นของ จังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะไรเงี้ย
เราลองดูจินตนาการไปถึงการเมืองก่อนปี สี่สิบ นะ นะครับ ค่ะ
พรรคนี้ก็คือของตระกูลนี้ อีกพรรคหนึ่งก็ของอีกกลุ่มนึงอะไรเงี้ย อันนี้ก่อนปีสี่

พอปี สี่สิบ เขาอยากให้เป็นเป็นพรรคมวลชนอย่างที่ท่านอาจารย์สุขุมว่า
ก็คือทำยังไงล่ะก็ต้องตั้งให้ทำได้ง่าย
แปลว่าคุณไม่ต้องเป็นนายทุนไม่ต้องเป็นเจ้าพ่อไม่ต้องมีอิทธิพลอะไร
เป็นคนธรรมดาสักสิบห้าคนมาจับกลุ่มรวมกันมีอุดมการตรงกัน
อย่างที่เราอ่านมาหนังสือก็ไปจดทะเบียนเป็นพักการเมืองได้เลย
ทีนี้พอพอมาเปลี่ยนแบบนี้วิธีคิดแบบนี้มันเอามาใช้จริงมันเกิดปัญหา
มันเกิดปัญหาว่าอ้าวเราจะเห็นว่าพักการเมืองเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด
หมายถึงหลังปี สี่สิบ ใช่ไหม ค่ะ ใช่ หกสิบเจ็ดสิบ พรรคตอนนี้ก็ยังมีอยู่ในทะเบียนของกกตเจ็ดสิบ กว่าพรรค นะครับ ค่ะ
ซึ่งในทางรัฐศาสตร์เนี่ยผมเป็นนักรัฐศาสตร์สายประชาธิปไตย
ผมก็มองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ไม่ใช่ปัญหาแต่สำหรับบางคนก็บอกว่ามันเป็นปัญหา
เพราะว่าเรามีกระบวนการในการส่งเสริมพรรคการเมืองหลังปี สี่สิบ มีกองทุนพรรคการเมือง
กองทุนพรรคการเมืองเนี่ยต้องเอาภาษีของพวกเราไปจัดสรรเพื่อไปสนับสนุนกิจการของพรรคการเมือง
มันก็เลยเป็นปัญหาในเชิงว่าอ้าวพวกนี้ก็ตั้งพักกันขึ้นมาเพื่อหวังจะมาเอาเงินกองทุนนี้
ไม่ได้อยากจะทำงานการเมือง ไม่ได้อยากจะทำงานการเมืองจริง ๆ เพราะว่าดูหน้าก็รู้ว่าไปเลือกตั้งก็แพ้
พอถูกยุบพักไปก็มาตั้งใหม่เปลี่ยนชื่อก็คนหน้ากลุ่มกลุ่มเดิมเข้ามา ธุรกิจอย่างเงี้ยเหรอ?
เหมือนตั้งกลุ่มขึ้นมารับเงินจากรัฐ อ่ามันก็เลยเป็นที่มาของตอนนี้เหรอ
เป็นที่มาของการร่างร่างกฎหมายพวกนี้ คือวิธีคิดคือเขาเปลี่ยนไปจาก สี่สิบ ก็คืออยากเปิดกว้าง
ให้ประชาชนเข้ามาตั้งพรรคง่ายๆมีส่วนร่วมเพราะหวังว่าจะได้ช่วยไล่น้ำเก่าออกไปน้ำใหม่เข้ามา
แต่พอปฏิบัติไปจริงเนี่ยคนที่เป็นหน้าใหม่น้ำใหม่จริงเนี่ยมันเจอระเบียบกฎเกณฑ์อะไรเขาก็ไปไม่ไหว
หลายพรรคน้ำดีเนี่ย ถูกยุบไปด้วยเหตุผลง่ายๆเช่น
ส่งรายงานประจำปีไม่ทันอะไรอย่างนี้นะครับ

สมัยก่อนกองทุนเนี่ยสาขามากสมาชิกมากได้เงินเยอะ
เขาก็ไปตั้งสาขาสามสี่ร้อยเลย

พรรคพวกนี้มีสาขามากกว่าพรรคประชาธิปัตย์อีก

คือล่าสุดเลยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นหลังสี่
มันมีความพยายามแก้มาตั้งแต่ปี ห้าสิบ แล้วรอบหนึ่ง
แต่ว่าปรากฏการณ์ตรงนั้นมันก็ยังมีอยู่อีก
นะครับ แล้วแล้วจากนี้คือเริ่มต้นเนี่ยให้มี

ไม่มีปัญหารออยู่สบายมาก
แต่พักที่จะเกิดใหม่คือเท่ากับว่า
มันชัดใช่ไหมคะว่าโดยรัฐธรรมนูล

คือไม่ได้ต้องการพักการเมืองเยอะแล้ว

อย่างบางกลุ่มนี้ก็ตั้งไม่ได้ต้องการที่จะ ลงสมัครเลือกตั้ง
ต้องการจะเผยแพร่อุดมการความคิดอะไรเขาเนี่ย
เขาก็ทำเขาก็ได้ต่างตรงนี้
แต่ว่าอันนี้เนี่ยที่ผมว่าที่เป็นหลักของเท่าที่ดูเนี่ย
เขาไม่อยากให้ภาคการเมืองมีเจ้าของ
แล้วมันหลบได้เหรอไม่ใช่เอาใหม่แล้วมันทำได้เหรออาจารย์
ก็มันก็ต้องพิสูจน์กัน หลายคนไม่เชื่อน้ำยาว่าทำได้
แต่ว่าโดยบทบรรยัติเขาเชื่อว่าทำได้

คือคนหนึ่งต้องไม่เกินห้าหมื่นอย่างนี้สมมุติ
ค่ะโอ้นี่ไม่ต้องใช้ปปงไปตรวจสอบเลยเหรอคะ ว่าโอนให้กันแล้วก็ค่อยผ่านชื่อมาเป็นของคนอื่นหรือเปล่า
แล้วก็เชื่อสิว่าสิ่งที่คุณพูดจะมีคนคอยเช็ค
อ้าวผมเป็นพรรคการเมืองตรงข้ามผมคอยเช็คสิพรรคคุณไม่ทำ
อืมโอ้ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วมั้งคะ ก็นี่สิยัง เรายังไม่ได้พิสูจน์กันว่ามันจะไปได้ดี
ไม่ได้ดีแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือ ไม่อยากให้มีเจ้าของพรรค
คือแต่ เจตนารมณ์อย่าไม่ อยากฮะเมื่อก่อนนี้นะพูดกันตรงๆ
บางทีเจ้าของหัวหน้าพรรคอ้างเลย จะอะไรกันนักหนาทุกอย่างผมออกทั้งนั้น
อันนั้นมันก็ขี้เหร่จริงนะ ก็นี่สิแต่มันแต่มันมีอย่างนั้น
ผมเคยเห็นคนระดับผู้ใหญ่เป็นนักการเมืองไปประชุม
ก็เลยเป็นที่มาของรอบนี้ว่าคือ

จากการบังคับของกฎหมาย

เขาเรียกว่าพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย

มันจะเป็นไปตามเจตนารมณ์ไหม

ถ้าสมมุติเราคาดหวังอยากให้มันมาด้วย
กันไว้แบบนี้มันเกิดขึ้นจริงในโลกใบนี้ด้วยเหรอคะ?

ออกเงินพอกันไม่ต้องมีใครเป็นเจ้าของพัก

เอาเฉพาะในเมืองไทยเนี่ย เอาจะอ่าอ่า

แต่เนี่ยคือลักษณะของการไม่มีเจ้าของพรรค
ที่ใครจะมาอ้างได้ว่าฉันเป็นเจ้าของพัก

อาจารย์ มีรู้ว่าไม่ดีนะแต่คือมันไม่มีดีเลยเหรอคนการที่พรรคการเมืองมีเจ้าของพรรคอะ อะไรนะฮะ มันก็ดีมันก็ดีไปอย่างหนึ่ง อ่าเช่นอะไรฮะเช่นคนเป็นนักการเมืองเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ มีฐานะสูงนักอะไรต่างๆเนี่ยอาศัย เช่นเช่นอะไรฮะเช่น
เดี๋ยวนะกลับข้างมองไม่ถูกเลยพอพูดประโยคนี้อาจารย์สติธรณ์ดีกว่าค่ะ
อาจารย์สถิธรคะคือนอกเหนือจากเรื่องของเงินที่มีความไม่ใช่ความพยายาม
เพราะออกมาแล้วว่ากำหนดแล้วว่าแต่ละคนสูงสุดต้องไม่เกินเท่าไห
อันนี้ก็ชัดเจนว่าก็ไม่อยากให้มีในทุนพักนะคะ
ต่อมาพอกฎหมายประกาศปุ๊บที่มันจะยากคือสมมุติพรรคใหม่จะรวมพรรคกันเอกสารบานเลยนะ ครับ
ตรวจคุณสมบัติแต่ละคนเนี่ยบานเลยนะคะเอกสารที่ต้องแสดงบานเลยนะ
ไม่ใช่เฉพาะพรรคใหม่พรรคเก่าด้วย
สิ่งที่พรรคเก่าต้องทำและเขาก็กังวลกันอยู่ที่มีเริ่มมีเสียงออกมานะครับ กร ค่ะ
ที่ปลดล็อกช้าเนี่ยคือเรื่องของการต้องไปเคลียร์บัญชีสมาชิกนะครับ
คือของเดิมเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้กำหนดอะไรมากนะครับ
คือคุณมีสมาชิกมาเขียนใบสมัครแล้วก็ส่งกกตเก็บไว้เป็นทะเบียนพอ นะครับ อ่า
เท้าความไปหน่อยก็คือปีห้าสิบมีการสังคายนากันรอบนึง
คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นหลายพักได้มีชื่ออยู่หลายพัก

คนเดียวเป็นหลายพักเขาก็ไปสังขยนาใหม่ให้เหลือหนึ่งคนหนึ่งพัก
ให้มันตัวเลขมันสะท้อนความเป็นจริงมากขึ้น

คือหมายความว่าเฮ้ยคุณเป็นคุณเป็นสมาชิกพรรคอย่างเดียวเนี่ย

คุณจะต้องมีเช่นเป็นสมาชิกของพักไม่พอ
คุณต้องระบุด้วยว่าอยู่สาขาไหน
และภูมิลำเนาต้องตรงกับสาขานั้นนะครับ

คือคือตอนนี้พรรคใหญ่เนี่ยที่มีสมาชิกเป็นล้านเนี่ย

โอ้โหเออใช่โอ้โหพักเก่านี้ก็บานเหมือนกัน
ใช่คือถ้าทำข้อมูลก่อนหน้านี้มาไม่ดีนะครับ
คือมันจะเกิดปัญหากรณีว่าสมาชิกเนี่ย

เช่นภูมิลำเนาเช่นเป็นคนใต้อยู่ทะเบียนในกรุงเทพ
อย่างนี้ก็ต้องเอาสมาชิกท่านนี้ไปไว้ที่สาขาที่ภาคใต้สาขาใด

ไม่ได้เกี่ยวแต่ไม่ได้มีผลต่อการว่าจะลงเขตไหน

ไปประชุมกันเพื่อคัดเลือกผู้สมัครครับ

เพราะคุณผู้ชมครับปวดหัวมากเลยค่ะคำนี้

อาจารย์การที่มีการกำหนดในกฎหมายฉบับนี้เนี่ย
ที่บอกว่าต้องมีการตั้งสาขาพักเยอะ
เพื่อไปเอื้อต่อการอะไรนะ
เขาเรียกอะไรการเลือกตั้งขั้นต้น

ดิฉันจะทำตัวยังไงคะประชาชนเนี่ย
ในแง่ของประชาชนไม่ต้องทำตัวให้ยุ่งยากครับ

ก็ไปสมัครที่พักนั้นแล้วก็อยู่เป็นสมาชิกของสาขานั้น

คำว่าภูมิลำเนาคือบ้านเกิดหรือบ้านที่ทำ

ทะเบียนบ้านอยู่ไหนแล้วก็ภูมิลำเนาที่นั่นไปเลือกตรงนั้น
เวลาเขาเปิดให้มีการสรรหาผู้สมัครในนามพรรค

ถ้าเรารู้ข่าวก็เราเป็นสมาชิกพรรคก็ไปร่วมกับเขาเข้าร่วมประชุม
คือถ้าสมมุติ ถ้าเขามีสาขาอยู่ในภูมิลำเนาบ้านเรานะครับ

คือดิฉันไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะคะอาจารย์สุขุมอาจารย์สติธร
แล้วดิฉันเคยกากบาทแค่รอบเดียว ก็คือตอนเลือกเลย อือฮึ
แล้วการเลือกตั้งขั้นต้น ดิฉันควรจะ ไปเลือกตั้งขั้นต้นของพรรคไหนคะ?

คุณจอมขวัญต้องเป็นสมาชิกพรรคก่อน เขาไม่ได้ให้ใครก็ได้ อ่า
คือเราต้องใจฝักฝ่ายทำงานการเมืองก่อน

บางพรรคบางรัฐนี่เฉพาะสมาชิกพรรคเดียวกันรีพับ
บางรัฐเนี่ย ไม่บังคับ ไม่บังคับ คุณอยากจะเดินไปเลือกของพรรคไหนก็ได้ คุณอยาก
เขาอยากให้คนที่สมัครรับเลือกตั้งเนี่ย มาจากฐาน
ไม่ใช่ใครมีเงินแล้วก็มาลง เมื่อก่อนนี่บ้านเราเนี่ย
คิดวันนี้พรุ่งนี้ลง ก็ยังได้ เอ้า คิดเช้า ลงบ่ายให้ทันก็ ก็ก็ก็ยังมี อืม ใช่ อืม อา
ใช่ไหม คนนั่งอยู่ที่ไหนอะไรไม่แล้วแต่ ค่ะ
มาขอ ลายเซ็นหัวหน้าพรรคไปจากกรุงเทพไปสมัคร
โดยพูดภาษาถิ่นนั้นไม่ได้ก็มี
เนี่ยเขาจะให้เปลี่ยนมาเป็นว่า
ใช่ คือมาจากคนที่นั่นเขาเลือกคุณมาก่อนขั้นต้น ขั้นต้น
ถ้าคุณผู้ชมยังไม่เข้าใจมีดิฉันเป็นเพื่อนค่ะ
กันหลายรอบอาจารย์เดี๋ยวขอขอหาตังค์แป๊บเดียว
โฆษณาก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาไพรมารี่ต่อ
ยังไม่คุ้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคุ้นแน่ก่อนเลือกตั้งปลายปีหน้า
ถ้าเป็นไปตามที่นายกพูดสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่เราพูดคำทับศัพท์ภาษาฝรั่งว่า
ก็คือตอนการเลือกตั้งที่สหรัฐอเมริกา
คือเราจะได้ยินคำนี้บ่อยแต่เราจะไม่ค่อยซึมซับเท่าไหร่
เพราะไม่เหมือนกับบ้านเราแต่คราวนี้มาแล้ว
ข้ามทวีปมาแล้วค่ะคุณผู้ชมยังไงเราก็ต้องเข้าใจให้ได้
เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์สุขุมอธิบายไว้คือว่า
คือการเลือกตั้งขั้นต้นเนี่ยก็คือต้องการให้มาตั้งแต่แบบ
รากฐานของคะแนนเสียงจริง ใช่ไหมคะ อ่าครับ
ไม่ใช่อยู่ก็บินมาลอยมาจากไหน
แล้วก็อยู่ดีก็ชนะเข้าไปทำงานในสภาไม่ใช่
แต่ทีนี้เรียนไม่สนใจนักการเมืองจะยากนะอาจารย์

สมมุติเมื่อก่อนเราก็เลือกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา

คือเราควรจะแบบจะนึกไหมว่า

อันนี้เนี่ยผมว่ากฎหมาย เลือกตั้งสสเขาต้องกำหนด
ยังไม่ทราบว่าเขาจะกำหนดให้ว่า
ไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกพักหรือเปล่า

ต้องรอดูรายละเอียดที่เขาเขียนในอีกฉบับหนึ่ง

อ่ากฎหมายเลือกตั้งไงกฎหมายสสไงเลือกตั้งส ส ค่ะ อา

คือคนที่เป็นประชาชนรอกากบาทธรรมดานี่ควรจะ

คือถ้าเราเป็นคนใกล้ชิดการเมืองอยู่แล้วเนี่ย
เราก็มีแนวโน้มว่าอาจจะอยากไปเป็นสมาชิกมากขึ้น
เพราะเราสนใจอยากจะไปเลือกตั้งแต่ชั้นส่งผู้สมัครเลย
คือคัดเลือกคนจากพรรคเราด้วยมือของเราตั้งแต่ขั้นแรก
ใช่ จริง ๆ เมื่อก่อนเราก็มี

เพียงแต่ว่ากระบวนการมันทำแล้วมันไม่สุด
ของเดิมเนี่ยยกตัวอย่างนะครับมันมี สอง วิธี
วิธีที่หนึ่งเนี่ยให้สาขาส่งชื่อไป
เสร็จแล้วให้กรรมการสัญหาไปดูชื่อนั้น
และสามารถไปเพิ่มคนที่ไหนก็ได้มาอีกหนึ่งคน

เสร็จแล้วส่งไปให้กรรมการบริหารพักตัดสินใจขั้นสุดท้าย
คือเรามีเสียงก็จริงแต่เสียงเราที่เราเสนอไปหนึ่งคนเนี่ย

แล้วสุดท้ายกรรมการบริหารพักก็อาจจะเอาใครก็ไม่รู้นะครับ
ของเดิมมันเป็นอย่างนี้มันก็เลยรู้สึกว่าเออ
เราก็ไม่ไม่ต้องไปสนใจเท่าไหร่เพราะว่า ไปร่วมก็ไม่มีผล อืม
แต่รอบนี้เขาบังคับว่า
ไอ้ชื่อที่มันถูกส่งไปจากสาขาที่ต้องเลือกกันเนี่ย
เสียงของเราเนี่ยสมมุติเราไปเป็นสมาชิกแล้วเราไปเลือกนะครับ

เขาบังคับว่าจะต้องยืนยันเอาตามเราถ้าไม่เอา
ตามเราต้องต้องหาเหตุผลมานะครับ

คือไม่ใช่ส่วนกลางจะแบบคุมทั้งประเทศ ใช่ไม่ใช่
เขาก็มีพื้นฐานของเขามาใ ช่ไหมคะจากพื้นที่เลย อ่า อ่าอ่า

เขาอยากให้เกิดการมีส่วนร่วมของสมาชิก

คือแก้ปัญหาการผูกขาดการตัดสินใจส่งผู้สมัคร

ก็คือกรรมการบริหารพักก็เป็นคนชี้

หรือไปหาประชาชนก็ได้ไปหาหัวหน้าก่อน
ให้หัวหน้า โอเค หัวหน้าโอเค
ดิฉันไม่ได้จะแบบว่าทำตัวขวางโลกนะคะ

สมาชิกในสาขาต้องประชุมกันร้อยคน

แต่มันหมายความว่าคุณกีดกันคนอื่นไม่ได้ไง
คนที่คุณสั่งไม่ได้ที่เป็นสมาชิกพรรค

เพราะว่าทุกคนก็จะรู้ว่ามันมีกรณีแบบนี้

เกณฑ์สมาชิกพรรคพวกตัวเองมาร่วมประชุม
เพื่อจะมาลงคะแนนในรอบขั้นต้นเนี่ย

นี่มีหัวคะแนนตั้งแต่ในเฉพาะพักเลยเหรอคะ?

ซึ่งยิ่งข้อมูลแบบนี้ออกมาคนล่างยิ่งดีใจ

เพราะว่ามันเกิดการแข่งขันกันเองภายใน
มันจะทำให้เรื่องเป้าหมายที่เขาอยากให้ลดการผูกขาดเนี่ย
มันเออมันดูเหมือนมันมันจะไปได้

สำหรับคนร่างอาจจะรู้สึกว่ามันน่าจะมาถูกทาง
พักการเมืองแบบรู้สึกว่าเดือดร้อน
ลำบากโกลาหลอะไรเงี้ย เออถูก
ถูกแล้วเรามาถูกทางแล้วอย่างเงี้ยนะครับ อยากให้เป็นอย่างนั้น อ๋อค่ะ

คือเรียนเอาในมุมของประชาชนก่อนนะ

คือมุมของประชาชนเราต้องจำอะไรอีกไหม?

จำว่าถ้าเป็นสมาชิกต้องเสียตังค์ อ๋อค่ะ

แต่นี่รายละเอียดจะออกมาว่าตกลงต้องเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกใช่ไหม
กฎหมายที่จะเลือกสอสอต้องออกมารายละเอียดเรื่องนี้ไหมคะหรืออันนี้บอกเลย
อันนี้ก็บอกอยู่แล้วครับอันนี้ก็บอกอยู่แล้ว
แต่หมายความว่าที่ต้องดูความชัดเจนอีกในกฎหมายสอสอ

ว่าจะไปเลือกที่พักหรือว่าหรือว่าทางรัฐบาลโทษทางกกตจะจัดให้
ครับอะไรอย่างนี้มันจะเชื่อมโยงกัน
มันอาจจะหมายความว่า ไปเลือกสารกลางหรืออะไรอย่างนี้
หรือเหมือนเลือกเขาเรียกอะไร เลือกข้ามเขตอะ ตรงนี้แล้วแต่อืม
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ปวดหัวจำไม่ได้
มาถึงเรื่องเงินก่อนค่ะเรื่องเงินเนี่ยตกลงการจัดตั้งพักการเมือง
เขาใช้เริ่มต้นหนึ่งล้านถูกป่ะดิฉันเห็นตัวเลขคือหนึ่งล้าน
โดยที่มีขั้นสูงของแต่ละคนด้วยว่าอย่าเกินเท่านั้นเท่านี้
ไม่งั้นเดี๋ยวผูกขาดเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของพักใช่ไหมคะ
คำถามคือเงินหนึ่งล้านนี่แปลว่าอะไรคะคือให้มันเป็นไปตามกฎหมาย
แต่จริงเวลาเลือกตั้งจริงหาเสียงมันต้องใช้มากกว่านี้ถูกไหมคะ?

ไม่ใช่ไปมีทางออกให้เฉยๆมันต้องใช้เงิน
แล้วเขาก็บอกว่าอย่างต่ำมันควรจะมีหนึ่งล้านถึงจะเป็นพักการเมือง
ซึ่งมันไอ้หนึ่งล้านมันมีผล
มันแค่การบริหารภายในพักเรื่องเลือกตั้งอีกต่างหาก
นั่นเขาก็จะกำหนดว่าคนหนึ่งใช้ได้ไม่เกินเท่าไหร่อะไรเนี่ย
ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าพรรคจะอุดหนุนหมด
คือมันเป็นการแก้ปัญหาอย่างที่ผมบอกคือ
คือพวกพักเล็กที่จงใจจะตั้งขึ้นมาเพื่อหาเงินจากจากรัฐเนี่ย

คือต้องมีเองมาให้เห็นด้วยว่า ตั้งต้นก่อน

ใช่ไหมคะเรื่องของพักการเมือง
ถ้าดูจากสิ่งที่พักการเมืองเก่าที่เป็นพักอยู่แล้ว
ค่อนข้างจะห่วงคือเรื่องของระยะเวลา
เพราะเวลากฎหมายประกาศบังคับใช้พอมีผลคือนับเลยใช่ไหมคะ

ซึ่งถ้าสมมุติว่ากันตรงแล้วเนี่ย
สมควรก็ต้องไปเริ่มพฤศจิกายน
ซึ่งอันนี้ก็บอกแล้วว่าให้อะไรนะ
ถ้าเผื่อมีนั่นก็อนุญาตให้ขอขยายเวลาได้ตามความ จำเป็น ใช่ อา

ลักษณะหลักที่มาจากกฎหมายพักการเมืองเนี่ยนะคะ
คือเหมือนจะอรุมอร่วยสำหรับการเลือกตั้งครั้งแรก

เหมือนแบบจะใจดีแบบอะไรไม่ได้มา
ลดเหลือครึ่งเดียวก่อนนะ
ก็คือพักเก่ามีข้อปฏิบัติอะไร

ก็จะมีเงื่อนเวลามีมีมีให้พอสมควรในการทำ

ในระยะเริ่มแรกเนี่ยไม่ต้องทำอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ
ส่วนของการตั้งสาขาพักอะค่ะ

เหมือนเดิมในแง่จำนวนนะครับ
ก็คือมีอย่างน้อยสี่สาขาในสี่ภาค
ภายในหนึ่งปีนะครับ

ใช่ครับแต่ว่าจะมีรายละเอียดมากขึ้นนิดหน่อย

อืมเยอะไหม?
ก็ถ้าตั้งเริ่มต้นห้าร้อยได้ก็หาเพิ่มอีก

เพียงแต่ว่า ง่ายยากไม่ไม่สำคัญเท่าว่ามันมันเป็นหลักการที่
เราอยากได้พักการเมืองที่ต้องมีฐานทุกพื้นที่
คือคือมันจะเป็นพักแบบเฉพาะภาคลำบาก

คือเขาเจตนาว่าคุณจะต้องไปหาสมาชิกให้มันทั่ว
ให้มันมีให้มันทุกภาคแล้วทุกภาคต้องมีจำนวนสมาชิก

ให้มีให้หมด ให้มีให้หมด ไม่ใช่ มีให้หมด ใช่ ของเดิมอาจจะมีภาคหนึ่งร้อยร้อยร้อย
แต่ว่าเน้นภาคหนึ่งโดยเฉพาะ ห้าพัน อย่างนี้ก็ได้ไง

ซึ่งจริงๆในในทฤษฎีก็มันไม่จำเป็น แต่ว่าประเทศไทยชอบ
เอาไม่ดีหรอเอาไม่ดีเหรออาจารย์ออกจะดูแบบ มันไม่หลากหลายครับ
มันดูอุดมคติดีนะมันดูสวยดีนะ
คือใช่มันถ่ายทอดจากเสียงจริงขึ้นมาไม่ดีเหรอคะอาจารย์สุขุม
มันดีแต่ว่ามันมันมันมันเหมือนอย่างอาจารย์ว่าเนี่ย มันไม่สะท้อนเหมือนอย่างบางทีวันเนี้ย
อย่างพรรคพลังชนอย่างเงี้ย เราก็จะรู้ว่านี่เป็นพรรคซึ่งฐานใหญ่อยู่ที่ไหนตรงนี้ ครับ ใช่อ่า
หรือว่าอย่างพรรค ชาติไทยอย่างเงี้ยตรงเนี้ยประชาธิปัตย์ฐานใหญ่อยู่กรุงเทพอะไรเนี่ยมันจะมันจะบอก
ซึ่งแบบไหนดีกว่ากันคะการสะท้อนให้ทั่วถึงหรือว่าแบบเจาะจงไปเลย
ผมว่ามันก็คือไอ้ที่มันเป็นที่อาจารย์ว่าหรือหรือผมมองเนี่ย อันนี้เป็นไปตามธรรมชาติที่ผ่านมา อ่า
ส่วนที่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น หรือเขาคาดว่ามันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันกำลังจะถูกบังคับให้เกิดโดยกฎหมาย ใช่
ซึ่งอันเนี้ย มันทำให้ไอ้น้ำหนักของความไอ้ไอ้ที่อยากได้เนี่ยโทษน้ำหนักของไอ้ไอ้ที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ย
มันดูจะสอดคล้องกับเขาเรียกว่าอะไรธรรมชาติของการเมืองของบ้านเรา
คือจริงๆ พรรคการเมืองมันจะออกมาหน้าตาแบบไหนมีหลายพรรคเป็นพรรค แบบ ภูมิภาคหรือมันต้อง แล้วแต่คน เลือก อืม อืมมันมันแล้วแต่ ธรรมชาติของอ่า
มันสะท้อนปัญหาของสังคมประเทศนั้นๆนะครับ เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือน เอา อ้าวเหรอคะ ดิฉันนึกว่าแบบยิ่งใกล้อุดมคติยิ่งดีไม่ดีเหรอ เหมือนอย่าง
บางพรรคเนี่ยอาจจะเกิดเฉพาะในสี่จังหวัดภาคสามจังหวัดภาคใต้อย่างเงี้ยมันสะท้อนไง
ว่านี่คือกลุ่มการเมืองที่อันนี้ คืออย่าไปบังคับ
มันให้สะท้อนของจริง
ไม่ใช่บังคับว่าของจริงควรเป็นแบบไหน

ว่าให้มันพยายามให้พยายามเป็นพักมูล

พรรคประเทศ ให้เป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศ
อะไรเงี้ย แต่ก็อย่างว่าคือลักษณะของกฎหมายมันก็จะแก้ไปตาม

คือลักษณะของกฎหมายในช่วงยุคไหนสมัยไหน

คือพยายามจะแก้ปัญหาในยุคนั้นถูกไหมอาจารย์
แต่ของเราพยายามแก้ด้วยกฎหมายไง
ไม่พยายามแก้ด้วยการสร้างจิตสำนึกใช่

คือพยายามบังคับให้พรรคการเมืองเป็นมีหน้าตาโดยกฎหมาย

คือเอางี้ เดี๋ยวนะกำลังจะบอกดิฉัน

บ้านเรานี่มีพรรคการเมืองที่จดทะเบียนครั้งแรกเนี่ย

ตั้งแต่ปีแปดเก้าถูก ไหม ใช่ ใช่
แต่ว่าทุกอย่างตอนนั้นมันเป็นมาตามธรรมชาติหมด ใช่
เพิ่งมาเริ่มว่ามีข้อบังคับเนี่ยนะ ถูก

กำลังจะ เมื่อก่อนนี่พรรคประชาธิปัตย์ที่กำเนิดขึ้นมา
พรรคเสรีอันนั้นนี่เป็นไปตาม ธรรมชาตินะธรรมชาติ
เดี๋ยวนะคะในฐานะนักรัฐศาสตร์กำลังจะบอก

ว่าจริงแล้วธรรมชาติให้มันสะท้อนอย่างธรรมชาติมัน

มันทำให้เข้าใจการเมืองไทยได้มากกว่า

พยายามจะวางแนวทางว่าต้องอย่างนี้นะ

แล้วก็ถ้ามันเป็นได้อย่างที่เขาตั้งใจเนี่ยนะ

ไม่ใช่ให้เวลามันไม่มีการให้เวลาแล้ว

ยังยังยังพูดตรงนะ

คุณรอคอยดูนักการเมืองไทยแล้วกัน

คือเอาอย่างนี้เลยค่ะเท่าที่เรารู้บริบทตอนนี้
กฎหมายออกมาแบบนี้แล้วคำถามคือว่า

ให้ประชาชนลองนึกภาพออกไปด้วยกันเนี่ยนะคะ

ที่เพิ่งจะเกิดวิกฤตไปสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าเราจำได้ตั้งแต่

ออกมาเนี่ยก็พยายามจะถูกจับผิดค่ะ
ว่าเนี่ยจะเตรียมถ่ายทอดอำนาจนะคะ

ระยะยาวเนี่ยเสร็จแล้วพักการเมืองมา

คำวิภาควิจารณ์ยับเหมือนกันนะคะ

รัฐธรรมนูลจนออกมาเป็นรัฐธรรมนูล
และร่างกฎหมายลูกออกมาเป็นกฎหมายลูก
อย่างไรก็แล้วแต่สิ่งที่เขามองกัน

อำนาจวางไว้อยู่ยาว

คือวางเอาไว้แต่ช่องหนึ่งที่เปิดเอาไว้

แต่ว่าคนนอกไหมรอบนี้
คือคนนอกมาก่อนไหม
ข้อนี้ค่ะดิฉันมาถามที่อาจารย์สุขุมก่อน
เพราะอาจารย์เป็นหนึ่งในคนที่ตอบเราล่าสุด

อาจารย์รู้แล้วว่าใครจะมาเป็นนายกหลังเลือกตั้ง

ท่านเองอาจจะยืนยันว่าไม่ใช่

อาจารย์กำลังเอางี้ถามเหมือนเดิมค่ะอาจารย์ที่เราร่างรัฐธรรมนูลกันมา
แล้วกฎหมายเนี่ยพยายามจะไปสู่อุดมคติอย่างที่ควรจะควรจะเป็น
ถึงแม้มันจะเป็นยากนะและดูไม่เป็นธรรมชาติ
คำถามคือเราได้นายกสะท้อนเสียงจริงประชาชนหรือนายกคนนอก
เราจะได้นายกคนที่จะพาไปสู่จุดนั้นไง

เอาก็คุณเป็นคนพูด เองว่าเรามีจุดไอ้จุดที่คุณพูดมันยังไม่ถึง ค่ะ

เรามาเล่นใหญ่กันมากเลยนะกฎหมายเนี่ย
มาแบบโหลื้อกันแบบหนักมากแก้ปัญหาวิกฤตที่ผ่านมา
มันถึงต้องมียุทธศาสตร์ยี่สิบปีไงเพราะมันยังไม่ถึง
อาจารย์จะบอกดิฉันว่าไม่ต้องไปจำเหรอ?

ไม่ผมเพียงแต่ผมอยากได้ผู้แทนต้องมีผู้แทน
นะอย่างน้อยผู้แทนเรามีผู้แทนเนี่ย
ความรู้สึกเหมือนอย่างเขาบอกว่าท่านใครเป็นคนพูดล่าสุดเนี่ย
ที่บอกว่านายกนี่พยายามเข้าใจประชนแต่จริงไม่เข้าถึง
คนเป็นผู้แทนเนี่ย ครั้งหนึ่งบ้านเราเนี่ย
เรามีเราเราไม่ได้เลือกรัฐบาลนะ เราเลือกสสนะ
อย่างน้อยสุดปีหนึ่งสองนี่ท่านชวนเป็นคนเอ่ยไว้นะ
ผมสมัครเป็นผู้แทนรัศดรผมรู้ว่าไม่ได้มีโอกาสเป็นรัฐบาล
จริงแล้วประชาชนควรจะคิดว่าเราเลือกนายก

อาจารย์อะไรเนี่ยงงแล้วคือมันจะเปลี่ยนอะไรเยอะไหม
คิดได้แต่ตอนนี้เราต้องเลือกสอสอ
เพราะว่ามันเหลือบัตรเดียวแล้วก็เป็นบัตรเขต

คุณผู้ชมยังไม่ต้องจำก็ได้เดี๋ยวเตือนกันใกล้

ครับมันยังไม่ต้องคิดเอาเอาแค่ตอนกาก่อน

อาจารย์เรียนถามแบบนี้ค่ะคือ
ลักษณะที่คนจับตาและคอรหาอยู่

ต่อให้กฎหมายมาแบบอุดมคติแบบดี

ก็จริงกฎหมายไม่ได้อุดมคติแบบดี

ว่าเจตนาคือเขาอยากจะไอ้พรรคเล็กพรรคน้อย
พักที่แบบไม่มีคุณภาพก็ไม่ควรจะผ่านเกณฑ์นี้
แปลว่าก็จะเหลือผู้เล่นที่ผ่านเกณฑ์นี้
ที่มีศักยภาพพอที่จะหาคนห้าร้อยคนหาทุนประเดิมหนึ่งล้าน
สาขาได้มีสมาชิกครบส่งผู้สมัครได้สามร้อยห้าสิบเขต
เพื่อจะไปคิดคะแนนแบบบัตรเดียว
หมายความว่าพักที่จะมาเป็นพักเล็กพักน้อยเป็นเบี้ยหัวแตก
แล้วไปเอาคะแนนแบบที่ไม่มีประโยชน์ไปเนี่ยไม่ต้อง

ถ้าจะเลือกก็คือต้องเลือกพักที่มีศักยภาพเท่านั้นซึ่งจะเหลือไม่เยอะเขาเชื่ออย่างนั้น
แล้วเรียนยังไม่พูดถึงการเลือกตั้งครั้งต่อไปในการใช้กฎหมายเหล่านี้นะคะ
เอาครั้งนี้อาจารย์คือทั้งหมดที่เขียนมาเนี่ย
ลักษณะของรัฐบาลที่จะออกมายังไม่ถามถึงตัวนายกนะคะ
รัฐบาลที่จะออกมาจะเป็นแบบไหนคะ?
ก็คงเป็นรัฐบาลผสมน้อยพัก

อย่างที่บอกก็คือมันจะเหลือพรรคที่มีศักยภาพเพียงพอที่ได้คะแนนภายใต้ระบบแบบนี้ ไม่มาก
คือ ถ้าเป็นเดี๋ยวนะรัฐบาลเนี่ยจะเป็นรัฐบาลผสมน้อยพรรค

แล้วพรรคฝ่ายค้านจะใหญ่พอๆกับพรรคใหญ่สุดของพรรครัฐบาลไหมคะ

หมายความว่าพรรคต่อให้มีสักสองร้อยเป็นฝ่ายค้านนะครับ

เพราะว่าสามร้อยต่อสองร้อยสู้กันไม่ได้อยู่แล้ว
และยังมีสวแต่งตั้งอีก
ถ้าฝ่ายค้านสองร้อยนั้นเป็นพันธมิตรกับสวก็มีผลมาก
แต่ถ้าไม่เกี่ยวกันไม่มีผลเลย
คือต่อให้เป็นพักฝ่ายค้านที่ได้มาแบบถล่มทลาย
แต่ฝ่ายค้านนะ แต่ได้มาถล่มทลายก็ครับ
ไม่ ไม่มีผล มีผล แค่เป็นฝ่ายค้านปกติ ถ้าไม่ได้เป็นพันธมิตรกับสว

ที่แบบฝ่ายค้านนะแล้วไปจับมือกับสว

แต่ว่าตรวจสอบได้เข้มข้นมาก

ภาพที่จะเกิดขึ้นในสภามันจะเป็นยังไงคะ?
อาจารย์เอาเรื่องแรกเลยเหรอ เอาไหนอะ
คือนายกก็มาจากช่องคนนอกเพราะรัฐธรรมนูญเปิดโอกาสอย่างเงี้ย

ประเด็นต่อมาก็เห็นอย่างที่อาจารย์ว่าแต่อาจจะต่างหน่อย

คือลักษณะของพรรคที่มาร่วมผสมเป็นรัฐบาลเนี่ย
ที่เห็นต่างผมว่ามันมากพัก
อ๋อเหรอฮะทำไมคะ
เพราะว่าตรงนี้สองร้อยห้าสิบที่เป็นสวเนี่ย

ซึ่งตอนนั้นได้สสมาแค่ร้อยกว่าคนก็พอ

แต่ตอนบริหารจริงเนี่ยตอนจะผ่านกฎหมงกฎหมายเนี่ย
มันต้องสองร้อยห้าสิบขึ้น
ในสสในในสภา
ในสภาในสภาค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยเขาต้อง

ต้องระดมสสมาได้เกินสองร้อยห้าสิบ มันถึงจะไปได้
การที่เขากล้าอย่างนี้ วางหมากอย่างนี้
เพราะความเชื่อในธรรมชาติของนักการเมืองว่า

เพราะฉะนั้นตอนแรกสุดเอามาร้อยกว่าเสียงก่อน
มารวมสองร้อยห้าสิบ ตั้งปั๊บเนี่ย
พอตั้งปั๊บเนี่ยจะมีสสบางพักที่เคย
ที่เกิดอาจจะไม่ได้เลือกในรอบแรก

พร้อมกับมอบรายชื่อสอสอที่

คุณเหมือนกับเป็นเรื่องเล่นนะ
แต่นี่คือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้น

เขาทำกันมาไปแสดงความเคารพ

ร้อมกับมอบรายชื่อผู้สนับสนุนผม

เราอาจจะยังอึนอยู่นะคะว่า

สวรอบนี้ตามรัฐมนุนฉบับนี้

จนกฎหมายเกี่ยวกับการได้มา

สองฉบับถัดไปจากนี้ซิดซาดกว่าเดิมค่ะ

ทำไมมั่นใจว่า ต้องเป็นนายกที่แบบอะไรนะ

เขาอาจจะมันต้องผ่านหลายขั้น

รัฐมนูลที่ทำไมบอกว่ามัน

ไอ้สิบเก้าฉบับเนี่ยมันเห็นชัด

ฉบับไหนที่ไม่ระบุว่าสอสอเป็นนายก
คนเป็นสสไม่เคยได้เป็นนายก

ไม่ควรถาม ไม่ไม่รัฐธรรมนูญฉบับใช่ไหม

ลักษณะของสภาจะออกมาเป็นแบบไหน

จากการเขียนรัฐธรรมนูลแล้วก็กฎหมายลูก

คาดว่า พรรคใหญ่สุด
ในสภาผู้แทนจะเป็นฝ่ายค้าน

คือได้คะแนนมากสุดในสภาจะเป็นฝ่าย

เหตุการณ์นี้มันก็เคยเกิดเมื่อปีหนึ่งเก้า

อยากจะเป็นรัฐบาลขึ้นมาต้นประมาณ ค่ะ

ทุกอย่างมันน่าจะมันน่าจะ

ความถูกต้องในลักษณะของอุดมคติไง
มันไม่ควรจะแบบมีปัญหาอะไรซ้ำซากแล้วไง
ความคิด ความจริง

เรียนขอแปะอาจารย์ ว่างานยังไม่จบ

อาจารย์ขมวดประเด็นที่สำคัญและน่าจับตา

การเมืองคือเรื่องอะไรคะ หนักใจเหรอ หนักใจหนักใจ เพราะว่าจริงๆมันตัวนี้มันไม่ได้
เป็นตัวชี้ตัวเดียวนะครับคือมัน
กอบกันมาตั้งแต่ตัวรัฐธรรมนูญแล้ว นะครับตั้งแต่วิธีการได้มาซึ่งสส นะครับระบบเลือกตั้ง อืม ค่ะ
ได้มาซึ่งกรกตซึ่งประกาศไปแล้ว
นะครับคนนั้นก็จะมาเข้ามาคุมกฎอะไรอีกนะครับแล้วก็มีอำนาจบางอย่างที่ปกติ
ของเก่าไม่มี อันนี้เป็นตัวที่เอามาคุมในแง่ขององค์กรของผู้เล่นนะครับ
ก็จะมาเสริมเล็กน้อยพวกการสัญหาอะไรแบบนี้นะครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นวิธีการ วิธีการที่ล้อมาจากรัฐธรรมนูญนะครับ อ่า
คือกฎหมายสส นะครับแต่แต่ทั้งหมดเนี่ยแต่ทั้งหมดเนี่ย ค่ะ
อาจจะไม่ใช่หัวใจเลยนะครับของการเปลี่ยนนะครับสมการทางการเมืองนะครับ

หัวใจคือ นายกคนนอกอย่างที่อาจารย์บอกนั่นแหละครับ
เดี๋ยวนัดมาใหม่เดี๋ยวนัดมาใหม่รีบจบรีบจบรีบจบเดี๋ยวนัดมาใหม่
ยังไม่ต้องจำทั้งหมดก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาบอกเล่ากันทีละอย่างทีละอย่าง
ให้ใกล้ๆวันแล้วก็จะได้คุ้นเคยกันวันนี้จบเร็วๆดีกว่าเนาะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ